คุณสุทินวันนี้เนี่ย นำพวงมาลัยดอกมะลิ นะคะ
วันนี้ไปกราบที่ตักของพลเอกชวลิตเลยคุณกาย ใช่ก็ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ
พลเอกชวลิตยงใจยุทธนั้นก็อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
คุณสุทินก็บอกด้วยว่าเตรียมปรับภาพลักษณ์นะฮะพูดให้น้อยทำงานให้เยอะนะครับ
โดยอย่างที่ทางคุณกระเตนบอกไปนะว่าทางคุณสุทินนะครับ
มีการนำพวงมาลัยดอกมะลิครับมากราบที่ตักของพลเอกชวลิตครับ
โดยบอกว่าก็ตั้งใจนี่ภาพนี้เลย นะครับ ค่ะ
ตั้งใจมาเชิญพลเอกชวลิตเนี่ยไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหม
อันนี้ไปนั่งเก้าอี้ถึงไปนั่งที่เก้าอี้เพื่อเป็นการเอาง่ายคือเจิมให้หน่อย
ก็ต้องเชิญไปที่กระทรวงนี้เหรอคะ ครับนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคล
แต่ว่าพลเอกชาวลิตปฏิเสธนะครับเนื่องจากว่าคือท่านอายุมากแล้ว
ผมเข้าใจว่าน่าจะสักประมาณเก้าสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แปดเก้าสิบแล้ว ค่ะ
ไม่สะดวกนะครับติดปัญหาด้านสุขภาพขณะเดียวกันครับ
พลเอกชวลิตนั้นอวยพรให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะฮะ
งานราบรื่นครับบรรยากาศชื่นมื่นใบหน้าของพลเอกชวลิตนั้นก็ยิ้มแย้มนะครับเอาไปดูบรรยากาศในช่วงนั้นกันหน่อยฮะ ทำให้กองทัพที่เป็นกองทัพที่มีขีดความ
สามารถที่สูง เป็นที่รักและเคารพนับถือของประเทศต่างๆ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่เป็นกองทัพที่ใหญ่โตมโหฬารเป็นกองทัพเล็กๆกระทัดรัดเหมาะสมกับประเทศชาติและราชบัลลังก์ของเรานะ
มันก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นว่าไม่มีใครพิจารณาให้กองทัพใหญ่ขึ้น
โดยไร้เหตุผล นี่นะฮะเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ
นี่คืออายุของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ นะครับ ท่านยัง แข็งแรงอยู่เลยนะคะ
ใช่ก็บอกว่าต้องอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยมาหลายสิบปี

ได้ให้พรและก็เชื่อมั่นว่าตนเองจะทำหน้าที่ได้นะครับ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเดินสายขอคำแนะนำ
จากบุคคลสำคัญของกองทัพครับ
พร้อมกับบอกว่าหลังจากนี้จะพูดให้น้อยลงนะครับ
เพราะว่าภาพลักษณ์ทหารพูดน้อยทำงานมากต่อไปรัฐมนตรีก็จะต้องพูดให้น้อยเช่นเดียวกัน
สำหรับงานในกระทรวงที่ตนสนใจครับคือการพัฒนาเทคโนโลยีในการป้องกันประเทศนะฮะ
อยากจะเชิญพล เอก ที่เป็น ผู้ทรง คุณวุฒิ ทหาร เก่งๆสมัยใหม่ มาเชื่อมโยง กับนัก วิทยาศาสตร์นะ ครับอ๋อ เข้าไปคิดจะทำ นี้ได้ก็นโยบายทุกนโยบายก็ต้องหยิบขึ้นมา แล้วเรื่องหนึ่งที่ผมสนใจมาก
เพื่อเอาเทคโนโลยีนั้นมาพัฒนากองทัพ ขณะที่อันนี้หลายคนสนใจนะฮะนโยบายนี้นะครับ
ยกเลิกเกณฑ์ทหารนั้นตอนนี้กำลังจัดทีมมาดูเรื่องนี้ครับ
ซึ่งมีทหารเสนอตัวเข้ามาทำงาน ร่วมด้วยเช่นเดียวกัน นะครับผมสนใจว่าอยากจะเห็น
เดี๋ยวไปฟัง เสียงทางคุณ สุทิน คลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม นักทหาร เก่งๆสมัยใหม่เชื่อมโยงกับ นัก คิดว่าจะไม่ค่อยพูดแล้วนะเพราะว่าเนเจอร์ทหารเขาพูดน้อยๆทำงานมากๆ

แต่กลุ่มนี้กลุ่มทหารที่วันนี้เสนอตัวมาทำงานกับผมเนี่ย
ก็พลเอกอยู่ประมาณเกือบร้อย
นั่นสิแต่ว่าก็ไม่หนักใจหรอกเขาก็มีทำงานอยู่ในระบบส่วนหนึ่ง
เนี่ยครับคุณสุธินนะฮะก็ถือว่าพร้อมต้องบอกว่าคุณสุธินเนี่ยนะ
เป็นพลเรือนคนแรกนะที่มาดำรงตำแหน่งนี้
โดยที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เออนะฮะก็ถือว่ามารับงานหนักพอสมควรเลยนะ อ่
ใช่ค่ะก็เป็นความท้าทายอีกอย่าง หนึ่งด้วยนะคะ นะครับ อืมครับ